ผู้หญิงคนหนึ่งด้วยความที่เออกลับไปเห็นผู้ชายคนนึง
เขาโพสต์คลิปตัดเพาะความท้อใจของเขาปัญหาชีวิตรุมร้าวก็ทักไปให้กำลังใจ
สุดท้ายได้มีโอกาสได้มาเจอกัน ค่ะ
เสียเงินไปหนึ่งแสนกับรถหนึ่งคัน
โอ้โห ผู้ชายคนนี้ทำยังไงทำให้ผู้หญิงคนนี้ต้องสูญเสียอะไรมากขนาดนี้

ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบแปดปีครับ
ขออนุญาตไม่บอกข้อมูลส่วนตัวแล้วกัน

นำเอกสารการโอนเงินมาให้นักข่าวดูดูแล้วกัน
ฉันหมดเงินไปหนึ่งแสนหกพันแปดร้อยบาทนะครับ
ทีนี้เนี่ยผู้หญิงเขาเล่าว่าเขาไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปี
ผู้ชายคนนี้เป็นคนพื้นเพอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ไปรู้จักกันผ่านทางติ๊กต๊อก

ทำนองว่าโอ้ท้อแท้ชีวิตจังเลยหมดกำลังใจ
ด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้ก็ด้วยความที่แบบเป็นคนจิตใจดี
ก็เข้าไปปอบอารมณ์กันพูดคุยให้กำลังใจ

ผมขอมาหาที่บ้านได้ไหม

แต่ผู้ชายบอกว่าผมมาแล้ว
แต่ไม่มีเงินติดตัวเลยล่ะไม่มีที่พักด้วย
ด้วยความที่เป็นคนจิตใจดีโอนเงินไปให้เขาห้าพัน
เป็นค่าเปิดห้องพักในตัวเมืองอุดร
ต่อมาผู้ชายคนนั้นมาหาถึงที่บ้านฝ่ายผู้หญิง
แล้วก็มาขอพักที่บ้านหนึ่งคืนนะ
ซึ่งตัวฝ่ายผู้หญิงเองก็ออกไปไหว้
พอกลับมาถึงตนเองก็มีธุระ

ผมขอยืมรถกระบะหน่อยได้ไหมผมจะไปทำธุระเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บนึง
รอแล้วรอเล่ารอทั้งคืนข้ามวันข้ามคืน
ไม่กลับมาหายไปพร้อมกับรถกระบะและเงินจำนวนหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าก่อนที่จะเสียเงินเนี่ยเสียรถกระบะก่อน
สักพักหนึ่งมีไลน์เด้งมาหาตัวฝ่ายผู้หญิงบอกว่าเนี่ย
นายคนนี้เป็นหนี้อยู่นะเดี๋ยวขอยึดรถกระบะของคุณเอาไว้นะ
ถ้าคุณอยากได้รถคืนคุณต้องโอนเงินมาถ่ายสามหมื่นห้าพันบาท
ด้วยความที่อยากได้รถกระบะคืนก็โอนเงินไปให้เขาสามหมื่นห้า
สักพักไลน์เด้งมาอีกอ๋อมันมีดอกเบี้ยอีกหมื่นนึงนะ
ต้องโอนไปให้นะฮะจากที่มีหนี้อีกโอนไปให้อีก
สักพักหนึ่งอ๋อผู้ชายคนนี้ยังมีเงินค้างอยู่อีกหกหมื่นบาทนะ
ต้องโอนไปอีกนะด้วยความอยากได้รถคืนก็โอนไปอีกหกหมื่น
สักพักมีลายเด้งมาอีกอ้าวนายคนนี้ติดหนี้อีกสามหมื่นห้านะ
ก็เลยพากันไปบอกญาติญาติบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
จะเป็นหนี้อะไรโอนขนาดนี้
สุดท้ายเนี่ยญาติก็พาไปแจ้งความแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเปิดเผย
เป็นอุทาหรณ์ว่าเตือนเลยนะจะไปรู้จักใครในโซเชียล
ระวังให้ดีเล่นโซเชียลอย่างมีสติอย่าไปให้เขาเข้าบ้าน
เอารถไปใช้หรือเออโอนเงินให้เขาโดยภารการ
รถหนึ่งคันกับเงินอีกแสนหนึ่งฟังเสียงผู้เสียหายครับ
หนูรู้จักเพราะว่าหนูเห็นในโลกออนไลน์เขาจะเขาเหมือนชีวิตท้อแท้ในชีวิต
ไม่อยากมีชีวิตอยู่หนูแค่ต้องการให้กำลังใจคนคนหนึ่งคืน
ที่ที่มีแรงสู้ต่อไป อืมหนูไม่ได้ต้องการที่จะได้เงินได้ทอง
อยากต้องการได้ชูได้แฟนได้อย่าง สงสารเขา สงสารเขา
ด้วยความสงสารแต่ล่าสุดโดนไปเยอะแต่ว่าแจ้งความไว้แล้วนะครับอืม
ยังไงก็ระวังดีๆแล้วกันรู้จักคนในโซเชียลเพราะว่าอาจจะเปย์เป็นแสนแล้วแขนไม่ได้จับ
แต่ย้ำแบบนี้คนในโซเชียลคนที่เขาดีก็มีอยู่ถมไปนะ